คุณผู้ชมฮะอยู่บ้านแล้วก็ตามันเหลือไปเห็นอะไรแว๊บ
อะไรอะไร มันเป็นงู อะไรคะ
เอ้ามามาหาถึงบ้าน
มาถึงบ้านเห็นแว๊บเท่านั้นขยี้ตาดู
โอ้โหเจอเป็นงูจริงงูจะแบบนี้
มันกำลังเลื้อยเข้าไปซุกซ่อนอยู่นะฮะ
ต้องเรียกกู้ภัยเข้ามาช่วยถ้าคุณเห็นแบบนี้คุณกลัวไหม
กลัวสิดู ท่าทางจะ กลัวสิ แล้วแน่นอนต้องขยี้ตาแล้วทั้งสองดูว่าใช่หรือเปล่า เออ
ตัวมันแบบดำเงาเป็นเกร็ดนะ

เออตัวน่าจะใหญ่อยู่นะฮะนี่แหละครับ
อาสากู้ภัยวังโป่งรวมใจพร้อมอุปกรณ์ครบมือเลย
เข้าช่วยจับงูงูจงอางครับคุณ
เขื่องฮะซุกอยู่ใต้โต๊ะในห้องครัวนะครับ
เดี๋ยวลองดูว่าตอนที่เอาออกมาได้เนี่ยมันจะตัวใหญ่แค่ไหนนะฮะ
โดยอาสากู้ภัยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
เพราะเป็นงูพิษร้ายแรงต้องเคลียร์ข้าวเคลียร์ของ

ใช้อุปกรณ์ค่อยจับงูที่ซ่อนตัวออกมา

ของติดมาด้วยไม่เป็นไรกระมงกระมังเอามาด้วย
มาทั้งกระมังเลยนะคะกลิ้งมาพร้อมกันเลย
มันพันกระมังไว้เนี่ยแต่ตัวมันใหญ่มากคุณ
ดำมาเมื่อมเลย

ใช้เวลาสิบห้านาทีนะจับงูออกมาได้
วัดความยาวของงูจงอางตัวนี้สองเมตร

นี่ดูจากตานึกว่าเกินนะ
ใช่ ตัวมันยาวมากฮะอาสากู้ภัยก็นำใส่ถุงปุ๋ยนะฮะ
เตรียมไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
โดยคุณลุงทองใบนวลหินอายุหกสิบสองปี

ตอนนั้นลูกเขยกำลังเปิดตู้เย็น
ดื่มน้ำเย็นชื่นใจอยู่

พลันเหลือบมองเห็นอะไรบางอย่างแว๊บดำ

ตัวเขาเงาไง เออดำ

เคลื่อนไหวผ่านหน้าประตูบ้าน
ขยี้ตามองดูให้ชัดเลย
เออก็เลยพบว่าเป็นงูจงอางตัวสีดำ
เลื้อยผ่านด้านหลังของลูกเขย

ด้านหลังลูกเขยห่างไปแค่ประมาณเมตรเดียว

บอกว่าตอนนั้นยังโชคดีที่ลูกเขยดื่มน้ำไม่รู้เรื่อง
คือถ้าลูกเขยหันมาตกใจ

ลูกเขยได้ยินเสียงตะโกนจากคุณลุงทองใบ
คุณลุงทองใบตะโกนงูงูลูกเขยนะ
หันมาเห็นตั้งสติได้วิ่งหนีออกมาจากบ้านทันที
เพราะงูมันเข้าไปซ่อนอยู่ใต้ครัวแล้ว
หลังจากนั้นก็เลยโทรแจ้งกู้ภัย

ตำบลวังหินอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
โอ้บ้านเล็กที่สวยด้วยนะฮะ
งูจงอางนี่เราจะเจอทางภาคใต้เป็นส่วนใหญ่

ปลอดภัยก็ดีแล้วนะคะ ระวังด้วย